เห็นพาดหัวด้านหลังค่ะข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่ที่เราต้องตามกันตลอดทั้งวันนี้เลยนะคะ
เหตุการณ์นี้ไปพบศพชายหญิงถูกฆ่าฝังดินอยู่แบบนี้ค่ะ
เกิดขึ้นที่โคราชแล้วตอนที่ไปเจอศพนะ
ชาวบ้านกับผู้ใหญ่บ้านเขาไปเขาเห็นว่าเออเนิน

แบบเขียดูเจอเป็นแขนเจอเป็นมือเจอเป็นนิ้ว
จำเป็นต้องเอาไม้คอยเขียดูซิว่าใช่คนหรือเปล่า
แล้วคือเขาถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยดูจังหวะที่ถ่ายคลิปไว้หน่อยนะคะ

อยู่น่ะ มือคือเป็นปั่นๆอย่างนั้น
อย่าง ใช่ค่ะแล้วมันก็มีพวกกิ่งไม้อะคุณมาถุมมาสมสุมถมเอาไว้ ดินใหม่อะ
ทีนี้ค่ะก็เลยเอ๊ะผิดสังเกตบอกผู้ใหญ่บ้านมาตรวจสอบหน่อยดีกว่า

แล้วเขาก็ช่วยกันขุดช่วยกันเขียดูไปเจอ
เป็นเหมือนกับแขนแล้วไปเจอเป็นมือเป็นนิ้วแบบที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ

เพราะไปเจอที่เมื่อกี้ใช้ไม้เขียนคือร่างของผู้หญิง

แต่ทีนี้พอเจ้าหน้าที่มาขุดขุดลงไปอีก
ปรากฏเจอร่างของผู้ชายคือลักษณะนอนทับกันนะคุณ
ใช่ค่ะคือผู้หญิงอยู่บนแล้วผู้ชายอยู่ล่าง
คุณผู้ชมคะจุดตรงนี้จริงมันก็ห่างจากถนน

อยู่ที่ตำบลท่าเยี่ยมหมู่บ้านดอนไพรที่อำเภอโชคชัย
มันเป็นจุดเชื่อมต่อกันของหมู่บ้านดอนไพรกับอีกหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยนะคะ

แล้วก็คือผู้ชายเนี่ยลงไปก่อนหลังจากนั้นมันก็มีการเทปูน
แล้วพอปูนเซ็ตตัวก็ค่อยเอาร่างผู้หญิงลงไป
ลักษณะคือหัวไปคนละทางกันนะคะ
แต่ทีนี้ไม่ได้เจอเอกสงค์เอกสารที่จะบอกได้เลยว่าชายหญิงคู่นี้คือใคร
แต่มันมีรอยสักค่ะรอยสักของผู้หญิงอยู่ที่บริเวณหลังช่วงสะโพก
ลักษณะรอยสักเนี่ยเป็นรอยสักคล้ายรูปมงกุฎแบบนี้ค่ะ ใช่ฮะ
แล้วผู้ชายก็มีรอยสักอยู่อยู่ที่ขา อันนี้คือสิ่งที่บ่งบอกนะคะ
สภาพศพตอนที่เจอนี่คือเป็นสภาพเปลือยนะคะ
แล้วก็นอนหงายอยู่ ใช่ ค่ะ เออแล้วก็บอกว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าน่าจะเสียชีวิตมาประมาณ สามถึงสี่ วัน เนี่ยเปลือยเหมือนกันนะคุณทั้ง คู่นะ ฮะ
ทีนี้พอมีการขุดศพขึ้นมาห่อศพแล้วก็ต้องส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลมหาราชต่อไป
ชาวบ้านเขาเห็นนะเขาบอกว่าเท่าที่ดูอะไม่รู้เลยว่าเนี่ยคือใคร
ไม่น่าจะใช่คนแถวนี้แล้วก็ไม่ได้มีใครแจ้งคนศูนย์หายด้วย
อาจจะเป็นไปได้ไหมว่าถูกฆ่าจากที่อื่นแล้วก็มีการเอาศพมาฝังตรงนี้เพื่อเป็นการอำพลาง
คุณผู้ชมนี่ข่าวใหญ่นะเพราะว่าศพทั้งสองคนถูกฆ่าเปลือยฝังในหลุมแบบนี้
เพิ่งขุดเจอเมื่อคืน เออกลายเป็นสองศพปริศนาถูกฆ่านะฮะ ใช่
ใช่ค่ะทีนี้มันมีความคืบหน้าไหมวันนี้ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกบุญโปรดประเสริฐศักดิ์เนี่ยนะคะ
ผู้กำกับที่สพโชคชัยก็นำทีมชุดสืบลงพื้นที่เลย
ไปตรวจที่ป่าชุมชนตรงนี้จุดที่เจอศพเนี่ยนะคะ
เพราะว่าตำรวจบอกว่าได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง
ก็คือผู้ใหญ่ธีรศักดิ์นี่แหละว่าชาวบ้านเขาไปเก็บเห็ด
แล้วก็เจอตรงนี้ลักษณะดินที่มันผิดปกติมันเหมือนกับแบบเป็นหลุมศพหรือเปล่า
ช่วยขุดดูทีแรกยังคิดอยู่เลยว่าคงมีใครเอาซากสัตว์ที่ตายแล้วมาฝังไว้ไหม
พอขุดไปเอาไปเจอศพผู้หญิงแล้วก็มีการโบกปูนเอาไว้ใต้ศพผู้หญิง
หลังจากนั้นพอขุดไปอีกก็คือเจอเป็นศพผู้ชายอยู่ก้นหลุม
ก็อย่างที่ดิฉันอธิบายว่าน่าจะฝังผู้ชายไปก่อน
แล้วก็มีการโบกปูนรอปูนเซ็ตตัวค่อยใส่ศพของผู้หญิงลงไป
ตอนนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่ทราบรายละเอียดต่างนะคะ
แล้วก็เท่าที่ตรวจสอบดูร่องรอยตรงนั้นเนี่ยไม่ได้มีร่องรอยการต่อสู้นะ
ไม่ได้มีไม่ได้มีเรื่องข้าวของอะไรที่กระจัดกระจายอยู่ตรงนั้น
ว่าผลชนะสูตรจะออกมาเป็นยังไง
อีกอย่างหนึ่งเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า
สรีระแล้วก็รอยสักคล้ายกับชาวต่างชาติ

ซึ่งต้องตรวจสอบให้ได้ก่อนว่าผู้ตายคือใคร
เดี๋ยวลองฟังตำรวจหน่อยนะคะ
มีคนมาเก็บเห็ดเนี่ยเห็นรอยดินมันยุบ
ก็ผิดสังเกตก็แจ้งผู้ใหญ่มาช่วยขุดดู
อืมงั้นคุณดูก็พบศพที่แรกเป็นศพผู้หญิงก่อนอยู่ข้างบน
ครับ แล้วก็ขุดไปเนี่ยมันจะมีรอยปูนเททับนิดนึงนะครับ
แล้วก็พอเอาศพผู้หญิงออกก็มีอีกศพหนึ่งเป็นผู้ชาย

แต่ว่าปัญหาคือว่าเรายังไม่รู้ว่าผู้ตายเป็นใคร

ดูแล้วน่าจะตายจากที่อื่นแล้วเอามาทิ้งนี้ครับ

น่าจะเพราะบริเวณนี้ไม่ไม่มีร่องรอย
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิด
ซิว่าเอ๊ะมีใครเอาศพมามาทิ้งมาฝังตรงนี้หรือเปล่า

เพื่อหาข้อมูลหาเบาะแสของคนที่เอาศพมาทิ้งต่อไป
แต่มันมีเรื่องหนึ่งนะตอนที่ผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้าน
เขาไปแล้วก็ไปเจอศพเนี่ยมันมีภาพภาพหนึ่งด้วยคุณผู้ชม
เห็นไหมคะตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปถึงที่เกิดเหตุแล้ว
ที่วงแดงนั่นคุณสืบสกุลช่วยดิฉันดูหน่อย

คุณว่าสิ่งที่เห็นบางคนเขาบอกว่าเหมือนเป็นขา
ช่วงท่อนล่างของลำตัวลงไป
เหรอคือมีแต่ท่อนล่างเหรอ
ใช่แล้วเอ๊ะหรือเจ้าหน้าที่เหรอ
แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้แต่งตัวแบบนี้ไหม
บางคนก็แบบโยงไปว่ามีใครยืนอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
เป็นเรื่องของดวงวิญญาณเป็นเรื่องสิ่งลี้ลับหรือเปล่าอันนี้ยังหาคำตอบไม่ได้แต่ดูที่ถ้าเกิดแต่งตัวแบบนี้จริงๆเอาคุณผู้ชม เหมือนกับแบบกางเกงหรือถุงเท้าเขียวแบบนี้มันก็ไม่ได้เป็นเหมือนเจ้าหน้าที่ไหมครับ
มีชาวบ้านบอกเป็นเรื่องผีเรื่องอะไรอีกหรือเปล่า
แต่ว่าคดีนี้เป็นคดีใหญ่จริง
ชายหญิงถูกฆ่าเปลือยแล้วก็ฝังดินแบบนี้นะคุณนะ

การทำงานของตำรวจก็ต้องแบบรวดเร็วแหละ
ในการที่จะจับกลุ่มผู้ก่อเหตุนะครับ ค่ะ